หลังจากที่ทนายนิด้านะฮะได้โพสต์ข้อความแจ้งว่า
กำลังรวบรวมหลักฐาน
กรณีคนโพสต์หยาบคายและหมินประมาทลูกความ
ซึ่งเป็นนางเอกสาวชื่อดังแล้วก็จะดำเนินคดีทางกฎหมาย
เรียกค่าเสียหายลายละนะฮะหนึ่งล้านบาท

ชาวเน็ตก็บอกเอ๊ะใครนะนางเอกคนนั้นคือใคร
แน่นอนก็หวยก็ไปออกที่คุณไอ้แต้วแต้วนัทพรเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าชาวเน็ตก็เลยโฟกัสว่าคนที่จะดำเนินการฟ้องร้องก็คือแต้วนัทพร
หลังจากที่เจอมรสุมนะครับถูกชาวเน็ตเนี่ยตามคอมเมนต์ในแง่ลบตลอดเลย

ล่าสุดทนายนิด้าได้โพสต์รูปเอกสารพร้อมข้อความว่า
คดีนี้เป็นคดีของตัวเองฟ้องและเป็นทนายความให้ตัวเอง
นำมาเป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจแฮชแท็ก
ไม่ได้พิมพ์ชื่อในคอมเมนต์เอาผิดไม่ได้
คดีนี้จำเลยกับนิด้าไม่เคยรู้จักกัน
ไม่เคยใช้บริการว่าจ้างให้ทำคดี
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใด
ไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่มีรูปของนีน่าปรากฏอยู่สั้น
คำพูดเดียวว่าทนายโจรชัดนั่น
ในคอมเมนต์ไม่ปรากฏว่ามีชื่อของนีน่า

สารลงโทษจำคุก๓เดือนปรับ๑๕๐๐
นิด้าก็ฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายต่ออีก

พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี

นิด้าแทบไม่ได้นำสืบความเสียหายใดเลย

แต่ถ้านำสืบความถือว่าเป็นการกระทำนั้น
จากก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง
หรือการยกเลิกการจ้างงานอะไรทำนองนี้
สารก็จะสั่งให้ตามที่พิสูจน์ให้สารให้เห็นชัดเจนเหมือนกัน

คนก็เลยไปดูที่พี่สาวของคุณแต้วคุณเต๋า

ใครที่ด่าแต้วนัทพรไปเยอะเนี่ย

หรือใครอยากจะร่วมทำบุญกระถิ่นสามัคคีจังหวัดนนทบุรี
ก็สามารถโอนปัจจัยร่วมทำบุญได้แล้วก็ให้เบอร์บัญชีไว้
ทุกบาททุกสตางค์นำไปสร้างกุฏิแล้วก็คลังสงฆ์นะฮะ
ตอนนี้เราจะเลิกอ่านเลิกดูแล้ว
ก่อนหน้านี้นางก็เครียดบอกครอบครัวของคุณแต้วก็เครียดเหมือนกันนั่นแหละ
เคยพิมพ์อธิบายตอบโต้ไปแทนน้องแล้วแต่คือน้องบอกว่าให้อยู่เฉยเถอะ
แล้วไม่ตอบโต้อะไรแล้ว ไม่ต้องไปตอบโต้อะไร ครับ
ตอนนี้รู้สึกขอบคุณที่มีหลายคนนะฮะหลายสื่อเข้าใจและออกมาปกป้องน้องแทน
ขอบคุณนะคะปรร่วมบุญกันไปด้วยกันได้
โอเค ก็คือไม่ใช่แต้วแหละ ไม่ใช่หรอก
แต่ใครนะครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มรู้พี่หนุ่มก็บอกหน่อย
นี่มันก็อะไร ไม่ใช่แต้วเอาเอาไม่ใช่แต้วก็แล้วกัน
อักษรย่อมาปรบมือ ไม่ใช่ไม่ใช่แต้วแล้วกันไม่ใช่แต้ว นี่เราได้ไหม ไม่
คนนั้นใช่ไหมคะที่เคยปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม อะไรอีกอะใครอีก
ผู้หญิงดาราคนนั้นใช่ไหมที่ปรึกษาพี่หนุ่ม
ไม่รู้บอกไม่ได้ไม่ใช่แต้วแค่นั้นไม่ใช่แต้ว

นิดเดียวพี่ ปรบมือได้ปรบมือปรบมือ ไป